มาดูเรื่องของกรกตกันก่อนเลยนะคะ

ลงเมื่อวานนี้เอง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ส่งถึงพักพลังประชารัฐ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักเนี่ย

ขึ้นเวทีปราศัยได้ไหม
สรุปข้อกฎหมายออกมาแล้วว่าไปได้
แต่ว่ายังมีข้อท้วงติงออกมาจากหน่วยงานต่างนะ
เกี่ยวกับเรื่องของความคงสถานะ
การเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
เอาสรุปแล้วมันทำได้จริงเหรอนะคะ
หนังสือด่วนที่สุดจากสำนักงานกรกต.
ลงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ส่งไปถึงหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ชี้แจงข้อกฎหมายและให้ความเห็นว่า
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
สามารถช่วยพักหาเสียงได้
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ
บอกเกี่ยวกับคำตอบของกรกตถือว่าชัดเจน

พลเอกประยุทธ์สามารถช่วยกิจกรรมของพักได้ทุกอย่างเลย

ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานอกราชการ
เช่นเดียวกับที่อดีตรัฐมนตรีทั้งสี่คนของพรรคเคยทำมาแล้วนะคะ ฟังเสียงหัวหน้าพรรคค่ะ วันนี้
ก็ถือได้ว่าเราสามารถที่จะนำเสนอ หรือเรียนเชิญท่านพลเอกประยุทธ์มาได้แล้วเนี่ยจริงๆก็ ถือว่าแค่เท่าอะเท่าเทียมกับพรรคอื่นเองในวันนี้ไม่ได้ได้เปรียบอะไรก็น่าจะเป็นในแนวทางของที่ ให้ท่านได้มีโอกาสได้ สื่อสารโดยตรง กับ พี่น้องประชาชนชาวไทยในพื้นที่ต่างๆ
ของประเทศนะครับก็คือน่าจะเป็นรูปของเวที
ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่า
ถ้าพลเอกประยุทธ์ทำเท่าเทียมกับคนอื่น
ก็ไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าที่ผ่านมามีสถานะพิเศษ
ซึ่งมีปัญหาว่าได้ใช้อำนาจรัฐหรือไม่
ดังนั้นพลเอกประยุทธ์จึงต้องระมัดระวังค่ะ
ถ้าท่านมาทำเท่าเทียมกับทุกคนก็ไม่มีปัญหานะครับปัญหาที่ผ่านมามันอยู่ที่สถานะพิเศษ นะฮะแล้วก็มีปัญหาว่าจะมีการใช้อำนาจรัฐหรือไม่ซึ่งท่านก็ต้องเป็นผู้ที่ระมัดระวังเอง ถ้าลงมาอย่างนี้ก็กล้าแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการดีเบตได้ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธในเรื่องของการดีเบต เฉพาะตัวลุงตู่เอง ก็ผมเข้าใจว่าไม่ได้มีข้อห้ามทางกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าเป็นการตัดสินใจของท่านเองที่จะ